คุณผู้ชมครับปัญหาภัยแรงของปีนี้ผ่านมาทั้งปี
ก็คาดว่าจะส่งผลกระทบไปต่อถึงปีหน้า
แล้วก็ส่งผลให้ราคาสินค้าเกษตรยังคงตกต่ำต่อไปนะครับ
ทำให้ผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์นั้นมีการหันไปลุกตลาดต่างประเทศมากขึ้น
แล้วคาดหวังว่าจะเพิ่มยอดขายได้ประมาณร้อยละห้าสิบทีเดียวนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ครับ
ผลผลิตจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ของเจไต
จำหน่ายเมล็ดพันธุ์รายใหญ่ของประเทศ
ภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรทาคีอี้จากประเทศญี่ปุ่น
ที่มีส่วนแบ่งในตลาดโลกกว่าร้อยละหกถึงร้อยละเจ็ดหรือคิดเป็นอันดับ หก ของโลก
ความร่วมมือนี้มีมาอย่างต่อเนื่องกว่า เจ็ดสิบห้า ปี
โดยเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศในแถบเอเชียถือเป็นข้อได้เปรียบ
สำหรับตลาดที่ใหญ่และมีศักยภาพมาก
บริษัทใช้งบประมาณร้อยละสิบจากยอดขาย ลงทุนเพื่อวิจัยอย่างต่อเนื่อง
โดยปีที่ผ่านมาเจียไตมีรายได้ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท แม้จะมีวิกฤตภัยแล้งก็ตาม
ทางด้านของตลาดหดตัวไปเยอะนะครับทางด้านการเกษตร
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยการใช้ยาหายไปกันเยอะนะครับ
ตลาดยาเคมีเกษตรก็หายไปเกือบครึ่ง
ทางด้านของปุ๋ยก็หายไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ

แต่เราก็โชคดีเราไม่ตกเลยนะครับ
ผู้บริหารเจียไตมองว่าภัยแล้งราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ
และการแข่งขันมีผลทำให้การทำการตลาดในประเทศ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นไปได้ยาก
สิ่งที่จะทำให้ทางด้านของตลาดใหญ่ขึ้นก็คือราคาอย่างเดียวเลยนะครับ
วันนี้เนี่ยในประเทศไทย เราบริโภคเมล็ดพันธุ์
เราใช้กันประมาณ สามสิบ บาทต่อหัวนะครับ
ทั้งตลาดนี่ใหญ่ประมาณ สองพัน กว่าล้าน หารด้วย หกสิบ กว่าล้าน
หกสิบ กว่าล้านคนก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ
ทางด้านของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหมดเลย

ใหญ่กว่าเราห้าเท่าเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเขากินมากกว่าเราห้าเท่า

มันตอบได้เลยครับว่าเขาแพงกว่าเราห้าเท่า แพงกว่า โอกาสที่ตลาดเมล็ดพันธุ์จะเติบโตขึ้นอยู่กับราคาผลผลิต
โดยมองว่าหากลดการสูญเสียตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้
หรือตั้งแต่เกษตรกรมีผลผลิตที่มีคุณภาพ
ใช้กระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวบรรจุภัณฑ์
และการรักษาอายุผลผลิตให้นานขึ้น
ก็จะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นได้
ปีหน้าเจียไตจึงจะรุกตลาดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชีย
อย่างเช่นอินเดีย บังคลาเทศและพม่า
โดยคาดว่าจะทำให้ยอดขายในปีหน้าเติบโตได้ถึงร้อยละห้า
เป็นสัดส่วนจากตลาดต่างประเทศร้อยละ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราทีวีรายงาน